ใครที่บอกว่าตอนนี้ยาบ้านลดลงไม่น่าจะใช่นะคุณผู้ชม
เรื่องราวอาธิกรรมที่เกิดขึ้นจากยาบ้ามีอีกแล้ว

แต่เหตุการณ์นี้คนเมายาเอามีดไปไล่ฟันบ้านของชาวบ้านเขา
หลายครั้งเอาหนังสติ๊กไปยิงจนก็ทนไม่ไหว
ล่าสุดเอามีดไล่จะไปฟันเขาเขาเลยแย่งเอามีดกลับคืนมา
สุดท้ายโดนฟันตายซะเองอยู่กลางถนน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองตรังรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายกลางถนนสายทุ่งนานาพรุหมู่สองบ้านทุ่ง
บนน้ำผุดอำเภอเมืองตรังที่เกิดเหตุพบศพของนายสุชาติทองเขียมหรือว่านายฉุยอายุสามสิบปีถูกฟันด้วยมีดตามร่างกายเป็นแผลเวอะหวะเลือดไหลนองเต็มพื้น

ไหล่ซ้ายข้อศอกขวาและมือขวาถูกฟันเกือบขาด
นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างทาง
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนคือนายประพันธ์ใหม่สวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุ
พร้อมด้วยมีดพระที่กำไว้ในมือคือทูตสังหาร
นายประพันธ์แอ่นอกรับความผิดที่ทำลงไป
บอกว่าผู้ตายติดยาเสพติดอย่างหนัก

ใช้หนังสติ๊กยิงลูกหินใส่กระจกบ้านจนแตก
ตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจเพราะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง

นายสุชาติก็ย้อนกลับมายิงหนังสติ๊กใส่อีกสองครั้ง
และใช้มีดพระฟันประตูบ้านตนจึงตะโกนไล่
แต่ก็ยังไม่วายย้อนกลับมาอีกเป็นรอบที่สาม
เอามีดไปฟันประตูบ้านตะโกนท้าทาย
สุดท้ายเกิดการต่อสู้กันจึงแย่งมีดออกมาจากมือของนายสุชาติ
ไล่ฟันเพื่อเป็นการป้องกันตัว
ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

พบว่าที่บ้านของนายประพันธ์มีรอยกระจกแตกและพังยับ

แถมยังมีร่องรอยจุดไฟเผาบ้าน
ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจนำไปใช้เป็นหลักฐานที่มือมีดยืนยัน
ว่าทำไปเพื่อเป็นการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง
เพราะหากพลาดอาจจะกลายเป็นศพเสียเอง
เหตุการณ์ในครั้งนี้เพื่อนบ้านใกล้เคียงพากันเห็นใจมือมีด

นายประพันธ์ไม่เคยมีปัญหากับใครและเป็นคนดี
ทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด
เหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีใครบีบบังคับ
แต่ละวันและก่อเหตุแบบนี้กับนายประพันธ์มาแล้วหลายครั้ง
เป็นใครก็คงไม่ทนก็เลยอาจทำให้ความอดทนถึงขีดสุด
นางประทีภรรยาของนายประพันธ์เปิดเผยว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงและเข้าใจสามีเพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอด
ที่ผ่านมาสามีไม่เคยคิดจะทำร้ายเพราะเคยไล่ไปแล้วหลายรอบ
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปแจ้งความเอาไว้แต่ก็ยังมาเกิดเหตุจนได้
ก็เสียใจนะเสียใจแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง เราเข้าใจสามีตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ เพราะว่าอยู่ก็ได้ยินอยู่ก็เข้าใจ มันมันมันตุดตุน ก็ไม่คิดอย่าง ตอนตอนพูดกันก็ยังบอกว่าไอ้ไฟไอ้ไฟยังไม่จะไม่ทำ
คดีนี้แม้จะเป็นการป้องกันตัวและทำไปเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน

และให้ประกันตัวกลับไปสู้คดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เป็นอีกครั้งที่พิษภัยของยาบ้าทำคนเสพตายคนดีต้องพลอยเดือดร้อน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน